คุณผู้ชมช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวความเชื่อของชาวอีสานกันหน่อย

อุดรเขาบอกว่าในหมู่บ้านนั้นมีคนตายแบบไม่ทราบสาเหตุ

เออก็บอกเอ๊ะผีปอบมากินมาทำร้ายมากินตับไตไส้พุงหรือเปล่า
ก็ต้องระดมเอาเงินลงขันกันไปจ้างทีมของหมอผี
นี่ชาวบ้านเอาเงินลงขันแต่เขาจะให้ปอบลงหายใช่ไหม
ถูกต้องไปจับปอบลงหายกันหน่อย

อันนี้คือเป็นคณะของทีมหมอผี

เวลาที่เขานับเขานับยังไงที่บอกเป็นร้อยตัว
ก็จับครั้งหนึ่งก็ใส่หายครั้งหนึ่งก็ตัวหนึ่งอย่างนี้มั
เออแบบนี้ฮะเขาบอกว่าได้ร้อยห้าสิบกว่าตัวคุณผู้ชม

ที่บริเวณสาราประชาคมบ้านหนองขามหมู่สองตำบลหนองไผ่
อำเภอหนองหานอุดรธานีครับ
ชาวบ้านเอาเงินส่วนตัวลงขันทำพิธีเลย
จ้างหมอผีมาจากจังหวัดมหาสารคาม
มาทำพิธีปราบผีปอบกัน
หลังจากชาวบ้านเชื่อว่าในหมู่บ้านนี้มันมีผีปอบ

มันทำให้คนตายหลายคนโดยที่ไม่ทราบสาเหตุต้องเป็นผีปอบแน่
ทีนี้ชาวบ้านก็ไปรวมตัวกันไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
ทูลโพศีเป็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
การทำพิธีครั้งนี้นะอยากจะให้ชาวบ้านสบายใจ

ก็ทำไว้ก่อนแหละให้ชาวบ้านสบายใจ
แล้วก็ถือว่าใกล้ปีใหม่ก็เป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดี

เงินที่จ้างทีมหมอผีมาเนี่ยเป็นเงินที่ชาวบ้านเขาลงขันกัน

มันก็มีคนตายต่อเนื่องทีนี้ก็เลยอยากจะปัดรังความออก

แล้วเชื่อเชื่อได้ไงว่าอาจจะมีผีปอบผีอะไร

เสียงทายดูนี่จะจำเป็นเสียงทายดู

ครับทำพิธีก็ต้องทำ

ทำแล้วก็หวังว่าจะสบายใจนะฮะ

ก็มีทีมคณะของผีปลอบนะ

ทีมคณะของหมอผีไปปราบผีปอบสิบหกคนเนี่ย

เอาไม้งามแบบนี้ก็ให้คนสองคนถือ

ตรงไหนมีปอบเขาก็แกว่งกันไปแบบนี้ค่ะเออ

ให้หมอผีช่วยล็อกแล้วก็เอาใส่หายเข้าไป
ใส่หายเสร็จปุ๊บเอาผ้าขาวลงยัน
ผูกสายสินไปก็จับทีละตัวทีละตัว

อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะแล้วก็ใส่เสร็จปุ๊บ

แต่ว่ามันมีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อยายสาอายุเก้าสิบ
เขาถูกชาวบ้านสงสัยว่ายายสาเป็นผีปอบ

นี่ผมขาวนี่ยายสาเป็นผีปอบแน่
เพราะมันมีคลิปหนึ่งที่เหมือนมีคนไปถ่าย
ตอนคุณยายพูดจาอะไรก็ไม่รู้เพ้อพูดแบบ
ไม่ใช่ภาษามนุษย์นะฮะเหมือนคนโดนผีเข้า
สุดท้ายต้องไปรักษาทางศัยศาสตร์
แต่ยายเนี่ยรู้นะว่าชาวบ้านสงสัยว่ายายเป็นผีปอบ

ยายก็บอกว่าโอ๊ยลูกหลานเอ้ย

ยายเป็นคนรักษาศีลอยู่ในศีลห้าตลอดเลย
แล้วยืนยันว่าคุณยายไม่ได้เป็นผีปอบ

ค่ะอันนี้เป็นคลิปตอนที่บอกว่าคุณยายพูดอะไร
มีคนไปถ่ายเอาไว้นะฮะ